และหนึ่งอย่างที่พิสูจน์ได้เห็นว่าผู้หญิงมีความอดทนก็คือ
ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่มีบรรดาแฟนคลับเนี่ยไปรอต้อนรับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิงเนี่ยจำนวนมาก
อายุประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า ไล่ไปถึง ยี่สิบ ต้นๆนะครับ
แน่นลงไปขนาดตา นายกรัฐมนตรีก็ออกมาท้วงติงด้วยนะครับ

นี่คือภาพบรรยากาศของงานในวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
จากเกาหลีใต้ก็เดินทางมาเปิดตัวในฐานะ
ห้างสรรพสินค้าย่านลาดพร้าวนะครับ
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับ
นับหมื่นคนครับที่มาร่วมงาน
จับจองพื้นที่กันเต็มเอียดเลยนะครับ
บางส่วนทยอยมารอบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้า

สำหรับกิจกรรมแจกลายเซ็นในช่วงเย็น

เพราะว่าสถานที่จัดงานหนึ่งคือคับแคบเกินไป
รวมถึงมีการปิดถนนบริเวณสถานที่จัดงาน
แล้วก็มีการย้ายป้ายรถโดยสาร
ประจำทางหรือว่าป้ายรถเมย์ชั่วคราวด้วยนะครับ
เพราะว่าคนจะแน่นยาวมาก
โดยนายธนารักษ์กาญจนขันธกุลครับ
ตัวแทนผู้จัดงานก็ชี้แจงผ่านทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีนั้นบอกว่าจริงแล้วคือไม่มีเจตนานะครับ
ที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับส่วนรวม
ก่อนจะจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยทีมผู้จัดก็เตรียมความพร้อม
ร่วมกันกับทีมงานประเทศเกาหลีใต้อย่างดีครับ
เพื่อจะอำนวยความสะดวกแล้วก็มุ่งหวังให้กิจกรรมนั้นผ่านไปด้วยดี
ให้สมกับที่บรรดาแฟนคลับสาวแล้วก็หนุ่มที่ชื่นชอบ
มารอคอยลองไปฟังเสียงกันครับ
สถานที่ในการจัดงานนะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ
ว่าจริงตรงนี้เราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับสถานที่จัดงาน

เราไม่อยากให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนในส่วนมาก
เพราะว่าเราคิดว่าตรงนั้นคงจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับการจัดงาน
ทุกงานก็คำนึงถึงตรงนี้
แล้วเราก็คำตระหนักมาตลอด
แล้วเราก็ วิเคราะห์สถานการณ์ว่ามีทั้งแผนต่างที่จะรองรับ
เรื่องของการจราจรด้วยเรื่องของแฟนคลับที่จะเข้ามาในงานด้วย
เรามั่นใจครับเพราะว่าเกิดจากการทำงานร่วมกัน
ระหว่างทีมงานของคนไทยด้วยแล้วก็ทีมงานของเกาหลีด้วย
ซึ่งเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานในลักษณะนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าหลังจากเสร็จ สิ้นการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เออ ไม่อยากต้องซ้อมร้
เหล่าบรรดาแฟนคลับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชนต่างท ยอยเดินทางออกนอกพื้ นที่ทันที ค่ะSorry. Real เราเป็นคน
ซึ่งตามกำหนดการการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา
แล้วก็เลิกงานในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
แต่ว่าด้วยการประสานงานระหว่างผู้จัดงานแล้วก็ตำรวจนครบาลพหนโยธิน
กิจกรรมครั้งนี้จึงเลิกก่อนเวลาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพานุเดชสุขวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินบอกว่า
การที่ผู้จัดงานเลิกก่อนเวลายิ่งดีต่อการจัดการจราจรในช่วงเย็นวันนี้
ขณะเดียวกันก็รู้สึกพอใจกับผลการปฏิบัติงาน
ทุกภาคส่วนนั้นก็ให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนได้รับทราบแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทาง
ทำให้การจราจรตลอดทั้งวันวันนี้ค่อนข้างที่จะคล่องตัว
นอกจากนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกพานุเดชบอกด้วยนะคะว่า
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทางตำรวจได้รับการประสานงาน
ล่วงหน้าประมาณหนึ่งสัปดาห์ตำรวจเองก็ได้มีการจัดกำลัง
เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มแฟนคลับด้วย
ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นการจัดงาน
และน่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องใหญ่

ที่บอกว่าสำคัญเพราะว่าอาจจะไปกระทบกับเรื่องของเส้นทางการจราจร

ว่าต้องมีการย้ายในเรื่องของป้ายรถเมย์ไปจอดเกาะกลางถนนเลย
แล้วก็ย้ายแบรีเออร์ไปเป็นป้ายรถเมย์ชั่วคราว
แล้วก็จสร้อยก็มีการประกาศเรื่องของเส้นทาง
การเลี่ยงการเดินทางช่วงบริเวณดังกล่าวนายก

สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางแล้วก็เป็นเส้นทางสร้างรถไฟฟ้าด้วยนะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้เนี่ยอากาศร้อน ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสครับ
แต่แฟนคลับก็ไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อในการไปรอนะคะ
แล้วมันกระทบไหมก็กระทบเกี่ยวกับประชาชน
เพราะว่าก็ไปนั่งรอกันริมฟุตบาทไง

เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาผ้ามากั้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวรถขับผ่าน
มัวแต่มองว่าคนรออะไรทำอะไรกันอยู่
รถชะลอมองก็จะยิ่งติดไป เปล่าๆ ใช่ ติด ไปใหญ่ใช่ไหม คะ